คือมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยเขามีการว่าจ้างรถแมคโฮมาขุดสระในไร่ของเขา
แล้วคุณยายก็พาหลานสาววัยสี่ขวบไปด้วย
แต่จู่รถแมคโครค่ะเขาเกิดชำรุด
มีการถอยรถแบ็คโฮสุดท้ายถอยอีท่าไหนไม่รู้นะคะ
เหยียบเด็กหญิงวัยสี่ขวบตายคาที่ ในสระแบบนี้เลยค่ะ โอ้ครับ
นี่คือสภาพศพของเธอนะคะโหบีบหัวใจคนเป็นยายมาก
ต้องนั่งเฝ้าศพหลานสาวอยู่แบบนี้แล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวม้าแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ
กลางไร่อ้อยบ้านนนขาในพื้นที่ตำบลหนองคอนไทย
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิทีนี้ตำรวจก็รุดไปตรวจสอบ
ร่างของหญิงผู้เคราะห์ร้ายเป็นน้องมุกนะคะวัยสี่ขวบ
หรือว่าเด็กหญิงอภิชนากองร้อยค่ะซึ่งถูกรถบรรทุกแบ็คโฮเนี่ย
ทับเสียชีวิตในไร่อ้อยแบบนี้สภาพศพของน้องนะคะ
ใบหน้าแบบเละทั้งหมดเลยญาติก็ต้องมีการนำกล้อง
นำออกจากล้อรถนะคะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยไปติดอยู่บริเวณล้อรถแมคโฮ
ที่มีการเหยียบทับร่างเอาไว้โอ้โหคุณยายยืนร้องไห้โฮเลยนะคะ
ทีนี้ญาติได้มีการนำในเรื่องของตัวศพน้องเนี่ย
บำเพ็ญกุศลทางศาสนานะคะที่วัดสุนทิกาในตำบลเดียวกัน
เบื้องต้นเห็นบอกว่าจุดที่น้องเอาศพศพติดอยู่เนี่ยคือเป็นรถบรรทุกแมคโคร
คือรถบรรทุกคันนี้ก่อนหน้านั้นขนรถแบ็คโฮมา
เพื่อจะเอาไปซ่อมนะครับทีนี้อีกคันนี้แหละ
เป็นคันที่ทับน้องวัยสี่ขวบนะ คันนี้ฮะเห็น แมคโครอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะ อืมคือรถแมคโครนี่ค่ะ ใช่
ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วคือน้องก็โดนรถบรรทุกแบ็คโฮเนี่ย
ถอยหลังแล้วก็เหยียบแล้วตัวน้องก็ติดอยู่ไอ้ตัวล้อรถบรรทุกค่ะ
ก็ต้องมีการนำร่างออกมา ทีนี้เบื้องต้นนะคะได้ทราบว่าตัวคนขับรถบรรทุกคันนี้คือนายณัฐวุฒิวรรณพงศ์วัย สี่สิบ ปี
เป็นคนขับรถบรรทุกที่ใช้สำหรับบรรทุกยกรถแบ็คโฮนะคะเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น
เขาก็เดินทางมาแสดงความอาลัยแล้วก็มางานศพน้องด้วยนะคะ
ซึ่งตัวคนขับรถเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยไปทำงานให้กับคุณยายที่มีการว่าจ้างไปนี่แหละ
ตอนนั้นก็เหมือนกับรถเสียแล้วก็มีการเดินดูรอบรถอยู่อะค่ะ
แล้วพอซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เลยจะขยับถอยรถดูสักหน่อยว่ารถใช้งานได้หรือยัง
แต่ไม่รู้ว่าขยับอีท่าไหนนะคะ
เหยียบน้องมุกจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ

นั่นน่ะ สิคะอะลองฟังเสียงคนขับรถหน่อยค่ะนะฮะ
เดินรอบรถดูแล้วมันไม่มีเด็กครับ
ผมก็เลยขึ้นสตาร์ทอีกทีก็เลยถอย
พอ ถอยออกไปเห็นแต่เด็ก นอน จมกองเลือดอยู่ครับ
เนี่ยค่ะเขาก็อ้างว่าไม่รู้นะคะ
แล้วก็มองไม่เห็นน้องว่าน้องอยู่ด้านหลังรถตอนไหนไม่รู้นะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
เชิญตัวคนขับรถไปสอบปากคำ
แล้วก็เห็นบอกว่าจะมีการแจ้งข้อหากันต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตหรือว่าน้องมุกก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งชาพนกิจไปแล้วเมื่อวานนี้เผาเรียบร้อยนะคะ

คุณยายบอกว่าจริงละสายตาหรือว่าปล่อยให้หลานเนี่ย
วิ่งเล่นอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวเองปรากฏว่าหลานถูกรถทับนะครับ